คุณผู้ชมมาดูต่อค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาป่วย
โรคที่เขาเป็นเนี่ยคือมันมีแมลงเนี่ยออกมาจากตัวคุณผู้ชมตามแผลต่างเนี่ย
แล้วคือไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง

ผู้ชายคนนี้คือคุณพิชิตสุริยบุญอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านหนองไผ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
เนี่ยป่วยเป็นโรคประหลาดแล้วก็บอกว่าแมลงเนี่ยนะ
มันช้อนชัยออกมามันมุดออกมาตามหนังศีรษะ
แล้วก็ตามผิวหนังตามร่างกายเนี่ย

ผมเนี่ยนะพิการขาขวาขาดเพราะว่าประสบอุบัติเหตุมาหลายปีแล้ว

ทีนี้ช่วงประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะจู่

คันตามหนังศีรษะคันตามผิวหนังคันตามตัว
มันเหมือนกับมีอะไรช้อนชัยอยู่ตามผิวหนังตามศีรษะ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมมันมีแมลงเล็กมุดออกมา
อย่างตอนกลางคืนเนี่ยนะก็จะคันแล้วแมลงจะออกมาเยอะมาก

เลยอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือที
ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่ผมเป็นเนี่ยแมลงมันออกมาจากหัว
แมลงออกมาตามเนื้อตามตัวเนี่ยผมเป็นอะไรกันแน่
บอกว่าจากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโพนเนี่ย
สาเหตุเนี่ยน่าจะ
เป็นแมลงจำพวกเห็บไร
หรือว่าเป็นพวกโลนก็เลยให้ทีมอสมแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยนะคะ
อันดับแรกเลยจะต้องไปปรับสภาพแวดล้อมไปทำความสะอาดที่อยู่อาศัยก่อน
พ่นยากำจัดพวกเห็บไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่งตัวนายพิชิตไปรักษาที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
หมอบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่ามันเป็นโรคผิวหนังชนิดนึง
ไม่ได้เป็นโรคประหลาดนะทีนี้ก็เลยบอกให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน
ทีนี้คุณหมอก็ให้ยาที่เกี่ยวกับอาการคันมาด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นยาที่กำจัดพวกแบบเห็บไรต่างพวกนี้ค่ะ
เลยอยากรู้ไงว่าตอนนี้อาการของคุณพิชิตเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดที่นักข่าวของเราตรวจสอบไปนะหลังจากที่กินยาทายาแล้วเนี่ย
อาการก็ดีขึ้นทีนี้ทางอำเภอก็เลยกำชับว่าอสมรวมถึงผู้นำชุมชนเนี่ย
ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยคือทำหลายอย่างจริงต้องทำควบคู่กันไป
ที่อยู่อาศัยก็ต้องสะอาดตามเนื้อตามตัวด้วยบางทีอาจจะเป็นแบบภูมิแพ้ต่างเนี่ยนะคะ
ก็ต้องรักษาความสะอาดของร่างกายด้วย